ปัญหาโลกแตกอีกหนึ่งเรื่องเรื่องของการไปจอดรถขวางกัน
คุณผู้ชมถึงขั้นกับจะฆ่ากันตายเลยนะ
กับเรื่องจอดรถนี่แหละไปชมคลิปเหตุการณ์นะครับ
เร็ว เร็ว บอกว่าให้เอารถ
จอดเข้าบ้าน มึงทำไม เอารถเข้าบ้าน
พี่หยุด กูคุยกับมึงดีๆเลยนะ เอารถถอยเข้าบ้าน หยุดหยุดหยุด ถ่ายคลิป มวยดีไหม
นี่ถ่ายคลิป ก็กูคุยกับมันดีๆแล้ว

อืมเราต้องเซ็นเซอร์เยอะหน่อยนะ

คงเดาได้ว่าก็ใช้คำหยาบคายเออนะฮะ

คือคนที่อาศัยอยู่ในหอพัก

เขาอ้างว่าไม่ใช่หน้าบ้านเธอจะมาจอดไม่ได้

แต่ฝ่ายชายอีกคนนึงก็ไม่ได้ฟัง
กลับหาว่าเธอแย่งที่จอด

นำรถไปจอดจะทำให้รถของบ้านเธอ

คือเอาว่าผู้ชายเสื้อเหลืองเนี่ย

ก็เลยโวยวายว่ามาแย่งที่จอดเขาทำไม ใช่
แล้วก็เลยทะเลาะกัน แล้วเหมือนแฟนเธอก็

จะวางมวยกันทั้งสองฝ่ายแบบจะเอาไหมล่ะจะอะไรอย่างนี้นะฮะ

ตำรวจก็พยายามคุยไก่เกลียดนะ
แต่ชายคนที่อยู่ในหอพัก

โดยชายที่อยู่ที่หอพักเข้าใจว่าจอดที่หน้าหอพัก
แต่ว่าต้องเว้นให้รถของผู้โพสต์

จะให้ตำรวจเคลื่อนรถออกไป

คือบ้านของที่เถียงกันเนี่ยรถออกได้ด้วยอ่าแล้ว
เคลียร์กันว่าไอ้คนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านเนี่ย

แต่ว่าพอตำรวจกลับไปเนี่ยเหมือนเดิม
ครับนะฮะก็เคลียร์กันไม่ได้

ไปเนี่ยผู้โพสต์เขาจะไม่เรียกมาเคลียร์แล้ว

คือต้องบอกว่าทางออกทางแก้มีแล้ว

เขาบอกว่าเขาก็ออกลำบากเพราะชายคนนี้ก็จอดบ่อย

ผมคุณจะมาจอดไม่ได้ก็เถียงกันไปเถียงกันมาแบบนี้

คือปัญหานี้มั่นใจว่าทุกบ้านต้องเคยเจอ

ซอยมันแคบมันต้องอรุมอร่วยกัน

ผมขอจอดแป๊บนึงนะครับขอเลื่อนรถหน่อยนะครับ
มันอยู่ร่วมกันน่ะนะคะอยู่กันแบบสภาพแวดล้อมดีดีกว่า